วันนี้นะคะพาเรทบันเทิงของเราได้รวบรวมเอาภาพความน่ารักความน่าประทับใจ
และความดุ๊กดิ๊กของน้องมะลิสามจุกมาฝากกันด้วย
และไปดูกันสิว่าเพราะอะไรทำไมแม่โบวันด้าถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความประทับใจเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ซุปตาตัวน้อยขวัญใจมหาชนมะลิพาขวัญและแม่โบแวนด้าเดินทางกลับเมืองไทยแล้ว
แต่โมเมนต์ความน่ารักของหนูน้อยสามจุกมีมากมาย เก็บเอามาเล่ากี่ครั้งก็ไม่มีวันเบื่อ
ไม่ว่าจะเป็นความตื่นตาตื่นใจของหนูน้อยที่ได้ชมอุโมงประดับไฟ
เหมือนอยู่ท่ามกลางดวงดาวนับล้านดวงที่โด่งดังมากที่สุดในญี่ปุ่น
สนุกสนานกับการเล่นสไลเดอร์ตามประสาเด็ก รวมทั้งความสดใสของมะลิ
หนูน้อยขาแดนซ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพลงโปรดมาเมื่อไหร่มะลิจัดเต็มตลอด

โดยก่อนถึงเมืองไทย โบแวนด้าได้กล่าวขอบคุณทั้งน้ำตาด้วยความตื้นตัน
เพราะการเดินทางไปญี่ปุ่นมีความหมายต่อครอบครัวของเธอมาก
เนื่องจากเมื่อครั้งที่ปอทฤษฎีสามียังมีชีวิตอยู่
เคยสัญญาไว้ว่าจะพาน้องมะลิไปเที่ยวด้วยกันสามคน พ่อแม่ลูก
ทริปนี้จึงเหมือนเป็นการสานฝันของสามีให้เป็นจริง
ขอบคุณครูมากที่ เป็นตัวแทนนะคะ ทำหน้าที่แทนพี่ปอ
ที่เคยให้สัญญากับมะลิ ว่าจะพาน้องมาเที่ยว
ขอบคุณขอโทษที่ตัดอารมณ์นะ ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ